ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูท่าทีดูความเคลื่อนไหวของทางฝั่งรัฐบาลบ้างดีกว่า

แมวใช่ไหม

เมื่อเช้านี้ค่ะแมวดำวิ่งตัดหน้านายกรัฐมนตรี
นั่นสิฮะนายกหันไปเหลือบมองนิดหน่อย
แต่นายกก็ไม่ได้มีท่าทีที่กังวลอะไรนะคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยต้องไปรอดูเพราะบางคนเขาก็เชื่อไง

จะทำให้จะทำอะไรก็ตามมันไม่ราบรื่นหรือเปล่า
เอาทีนี้ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ทางนักข่าวเองก็ไปถามทั้งนายก
ไปถามทั้งรองนายกเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะมันมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ไงว่า
มีการคุยกับหลายพักการเมืองแล้วหรือเปล่า
เป็นบรรยากาศช่วงเช้าช่วงเก้าโมงกว่า
ก็เดินจากตึกบัญชาการหนึ่งนะครับ
ขออภัยตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกบัญชาการหนึ่ง
ทีนี้นี่ก็ไปพบไปเจอกันก่อนเพราะกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย
เขาก็เอาน้องเยาวชนมาพบกับท่านนายกรัฐมนตรี

ก็เป็นกิจกรรมวันอนุรักษ์มรดกไทย สอง เมษายน
แล้วก็มีน้องเขามาเป่าขลุยค้างคาวกินกล้วย

นายกรัฐมนตรีพูดกับเด็ก

บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเราโยนความหวังโยนอนาคตขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยนะ
มันจะเหมือนกับการปล่อยว่าวให้มันหลุดลอยไปไม่มีทิศทาง
เหมือนกับความหวังของเราที่ไม่สามารถกำหนดทิศทางได้

ใช่ครับคือผู้สื่อข่าวก็เอาคำว่าความหวังที่นายกรัฐมนตรีพูดกับสื่อมวลชน
มาถามท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านนายกขาความหวังที่ท่านพูดเมื่อกี้กับน้องเนี่ย
มันหมายถึงความหวังในการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
แม่ก็โยงกันเข้าไปได้นายกหันมาตอบบอก
ไม่เกี่ยว นายกจะไปเกี่ยวกับรัฐบาลอะไร ค่ะ
จากนั้นก็เดินเป่าขลุยขึ้นตึกบัญชาการหนึ่ง
แต่ทีนี้ก่อนจะมาขึ้นตึกบัญชาการหนึ่ง

เพราะเมื่อเช้าเขาก็แชร์กันในโลกโซเชียลจังหวะนี้

ตรงหน้าตรงจมูกกับตรงเท้ามันยังมีสีขาวอยู่

คือตัดหน้าแล้วก็หายไปทางตรงสารพระภูมิสารตายาย
ก็คือยังยิ้มแย้มแจ่มใสปกติค่ะ

แต่ทีนี้คุณข้าราชการเขาวิพากษ์วิจารณ์กันไง
มันเป็นความเชื่อคนโบราณว่าการที่แมวดำตัดหน้าเป็นลางไม่ดีหรือเปล่า
คือจะทำให้การเดินหน้าเรื่องต่างมันไม่ราบรื่นไหม

เพราะว่าตอนนี้พักพลังประชารัฐเองก็กำลังรวม
เพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลด้วย
ครับแต่นายกรัฐมนตรีคงไม่ได้คิดอะไรนะฮะ
เพราะว่าเมื่อเช้าก็ถือว่าอารมณ์ดีเลย

ส่วนทางด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เมื่อเช้านี้สายหน้ารัวนะ
แต่ก็ยังอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสอยู่
นักข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องข่าว
หรือว่ารัฐบาลมีการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารหรือเปล่านะครับ

ในการจัดตั้งรัฐบาลในมูลที่ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด

มหาดเล็กรักษาพระองค์ว่าไม่มีและไม่เป็นความจริงนะครับ
แล้วก็พลเอกประวิทย์ก็ถูกถามอีกหนึ่งเรื่อง
ท่านรองนายกขาพอใจกับคะแนนของพลังประชารัฐ

ทายซิพลเอกประวิทย์ตอบหรือไม่ตอบ

ไม่ตอบเลยทั้งคู่เลยทั้งนายกทั้งพลเอกประวิตร
ตอบเรื่องนี้ยิ้มอย่างเดียวยิ้มเบาแล้วก็เดินขึ้นตึกทันทีนะครับ
ทีนี้ดูรองนายกอีกท่านหนึ่งดีไหมคะ
ก็คือนายวิศนุเครืองามนั่นเองค่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้ทราบเรื่องแนวทางการจัดตั้งรัฐบาล
ก็บอกนะคะบอกว่าเป็นเรื่องของพักการเมือง
สุดท้ายมันก็จะต้องขึ้นอยู่กับการเสนอชื่อนายก

ถ้าเกิดพักไหนที่รวบรวมเสียงข้างมากได้ก่อน
ก็สามารถตั้งรัฐบาลเข้าไปในสภา
แล้วก็ลุกขึ้นเสนอชื่อนายกได้ก่อน
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละพักที่จะรวบรวมกัน
ฟังเสียงรองวิษณุหน่อยนะคะ

ที่คุณสงสัยหรือถามหรอกครับ หมายถึงคำตอบเนี่ยอยู่ในสภา ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
ถูกต้อง ก็พรรคไหนเสียงมากสุดก็ลุกขึ้นเสนอชื่อ
ก่อนก็แล้วกัน คุณจะเอาใครเป็นนายก
ไม่รู้จำไม่ได้ผมตั้งใจจะพูดอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว ถ้าคิดง่าย
เนี่ยเป็นคำถามที่สำคัญแล้วก็รอฟังคำตอบที่สำคัญเนี่ยนะฮะ เสียงมากสุด

แหมท่านรองนายกวิศนุบอก
จำไม่ได้แล้วผมจะพูดอะไรเนี่ย เพราะว่าตอนนี้คือคนก็รอไงพลังประชารัฐเนี่ย popular vote มากสุด ส่วนสสเนี่ยเพื่อ ใช่ครับ

ทั้งสองพรรคก็มีมาแถลงเลยนะ แต่ว่าเพื่อไทยเนี่ยออกตัวมาก่อนแถลง
ก่อนเลยว่าพร้อมจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนั้นคล้อยกันประมาณชั่วโมง
ทางพรรคพลังประชารัฐก็ออกมาแถลงว่าพร้อมจัดตั้งรัฐบาลเหมือนกัน คือทั้งสองฝากเนี่ย
หรือว่าจำนวนสอสอที่เข้าไปในสภาได้นะครับ
หลายคนก็จับตามองเรื่องนี้อยู่ว่าจะดูเรื่องของ
วัฒนธรรมธรรมเนียมปฏิบัติที่มันเคยผ่านมาหรือเปล่า
ที่ดูจากเรื่องของจำนวนสอสอนะครับ
ทีนี้ไปดูทางด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหน่อยนะคะ
คือนักข่าวก็ไปถามอีกเหมือนกัน
ซึ่งท่านก็บอกว่าไม่ขอตอบ
จะเข้ามาช่วยงานพลเอกประยุทธ์อีกหรือไม่
คือบอกแค่ว่าขอให้พักพลังประชารัฐ
ได้จัดตั้งรัฐบาลก่อนว่าจะจับมือกับพักไหนบ้าง
ขณะเดียวกันก็ไม่ขอวิจารณ์กรณีที่นายทักษิณชินวัตรเนี่ย
ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ฮ่องกง
เรื่องกระบวนการการเลือกตั้งของประเทศไทย

แต่ว่าจากการติดตามการเลือกตั้ง

แล้วก็ขอให้ทุกคนอย่าวิตกกังวล
นะฮะเกี่ยวกับการเลือกตั้งแล้วก็เชื่อว่ามีการโกงเลือกตั้งนะครับ